หกนาฬิกาสามสิบสอง นาทีแล้วนะครับ

เมื่อวันที่สามกรกฎาคมคือเป็นวันเกิดของน้อง
ทีนี้เราก็มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณพ่อ
ว่าคุณพ่อเตรียมที่จะต้อนรับน้องยังไง
เตรียมที่จะฉลองวันเกิดให้น้องยังไงนะคะ
โดยคุณพ่อบรรพฤษก้อนคำก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าตอนนี้ที่บ้านเตรียมที่จะต้อนรับน้องดอม

พ่อบอกว่าปรับปรุงห้องนอนของน้องดอมให้ใหม่เลย

แล้วก็จะมีการจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้นะคะ
เพราะว่าเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมเป็นวันเกิดน้องดอม

ดังนั้นเตรียมไว้แล้วหมูกระทะ
ถือเป็นอาหารที่น้องดอมชอบ
แล้วน้องดอมบ่นว่าอยากกินด้วยตอนที่อยู่ในถ้ำ
ดังนั้นพ่อก็เลยเตรียมมาจัดเลี้ยงเต็มที่

เมื่อกี้ผมเห็นข้าวซอยตัดน่ะอยากกินน่ะ

นี่ค่ะก็คุณพ่อบอกว่าอยากซื้อจะซื้อของที่น้องดอมอยากได้
ให้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วก็รับขวัญน้องดอมด้วย
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณพ่อหน่อยนะคะ
กลับมาแล้วก็ตอนนี้เตรียมห้องใหม่ให้นะครับ

ก็จะทำตามให้น้องเขาอยากจะได้อะไร
เราก็จะซื้อเป็นของขวัญให้นะครับที่สัญญากันไว้ว่าเออ
ตามที่น้องเขาออกมาบอกอยากจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำให้นะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เนี่ย
ดอมนี่แหละคือคนที่เล่านาทีชีวิตตอนอยู่ในถ้ำ

แล้วคุณพ่อก็นำมาบอกกับสื่อมวลชน
สื่อมวลชนทราบว่าการใช้ชีวิตของน้องหมูป่าทำยังไง
เพราะว่าตอนนั้นน้องดอมเขาก็เล่าบอกว่า
อาศัยการประทังชีวิตด้วยการดื่มน้ำ

แล้วก็นั่งสมาธิตามคำแนะนำของโค้ชเอกนั่นเอง
รวมถึงพอหลังจากน้องเขาใช้ชีวิตแบบนี้แล้ว
หลังจากนั้นก็มีทั้งทีมนักประดาน้ำชาวอังกฤษ
หน่วยซิลหมอภาคเข้าไปเจอตัวน้องๆนั่นเองนะคะ